ต้อนรับนะคะ ลูกทุ่งหมอลำคู่แดนคู่ใหม่เต้ายองระเบียบวาทะศิลป์กับลำไยไหทองคำอย่างที่เห็นคุณผู้ชมล่าสุด

คอนเสิร์ต พี่ลำเออพี่ลำไยลำยองตรงไหนล่ะแม่เออเนี่ยแหละค่ะ พี่ลำไยพี่ลำไย

แต่งแบบนี้แบบอ้วนฉูแบบนี้ค่ะเลยถามเต้ายองว่าชีวิตจริงนะจ๊ะ

ตามเนื้อเพลงนะคะก็จะเป็น เป็นแนวแบบว่าเหมือนตอนแรกเขาไม่ชอบเราเพราะว่าเราอ้วนเราอะไรอย่างเงี้ย

ก็ก็ก็

ถ้ามีโอกาสก็อยาก ไปร่วมสักนิดนึง

ยังไงก็ฝากให้แม่พี่ทุกคนนะครับผม
รอติดตามได้เลยครับ นะคะนั่นคือสิ่งที่พี่แจ๊กกะลินต้องการ ต้องการที่จะเด้งกับเต้ายอง